ดิ่งสยองร่อนลงน้ำดับหนึ่งเจ็บหนึ่งเป็นเครื่องบินเล็กครับคุณผู้ชมฮะ
ประสบเหตุตกบ่อกุ้งแล้วมีผู้เสียชีวิตหนึ่งรายด้วยครับที่จังหวัดสมุทรสาคร
เหตุการณ์เกิดขึ้นเวลาเป๊ะเนี่ย เจ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีที่ผ่านมานี้เอง
ตรงนี้คือบ่อเลี้ยงกุ้งในตำบลโคขามอำเภอเมืองสมุทรสาครครับ
คุณผู้ชมจะเห็นนี่ฮะเป็นซากเครื่องบินเล็กแบบสองที่นั่ง
อยู่ในบ่อกุ้งนะสภาพตัวเครื่องเนี่ยเสียหายแล้วแตกเกือบทั้งลำครับ

ท่านเป็นประธานสมาคมการบินแห่งหนึ่งด้วยนะครับในจังหวัดสมุทรสาคร

นอกจากผู้เสียชีวิตแล้วมีผู้บาดเจ็บอีกหนึ่งคนคือนางสาวแสงจันทิมาอายุสี่สิบห้าปี
เจ้าหน้าที่ก็นำส่งโรงพยาบาลสมุทรสาครไปครับ
ตำรวจสพโฆขามเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานแพทย์เวรไปตรวจสอบที่เกิดเหตุครับ
ไปถามชาวบ้านคนหนึ่งที่ลงไปช่วยเหลือคนบาดเจ็บด้วย
คุณหอมหวานอายุห้าสิบห้าปีเป็นชาวบ้านคนนั้นครับ
เล่าให้ฟังว่าตอนแรกเธอได้ยินเสียงผ่านหลังคามา
แล้วก็ชนกับต้นมะขามครับจากนั้น เสียงนั้นที่มาจากเครื่องบินเล็กเนี่ย
ก็ร่อนลงไปในบ่อกุ้งทีแรกคุณหอมหวานนึกว่าเป็นบ่อกุ้งของแม่ครับ
ชาวบ้านจะเรียกว่าวังกุ้ง คุณหอมหวานก็วิ่งไปดู
เห็นน้ำมันมันออกจากเครื่องยนต์จำนวนมากเลย
แล้วก็เห็นผู้ชายกับผู้หญิงอยู่ในเครื่องลักษณะเหมือนหายใจไม่ออกครับ
เจ้าตัวเองเนี่ยกลัวเครื่องบินจะระเบิดแล้วก็กลัวคนในเครื่องจะเสียชีวิตด้วยเลยตะโกน
ให้ชาวบ้านที่อยู่ใกล้มาช่วยกันหน่อยมาช่วยกันหน่อยส่วนตนเองก็กระโดดลงไปครับ
งัดศีรษะของผู้หญิงในเครื่องบินเนี่ยขึ้นมาก่อน
แต่ตัวผู้ชายครับตัวผู้ชายก็คือคุณประกิตเนี่ยที่ยังติดอยู่ในเครื่องบิน
กว่าจะช่วยออกมาได้ก็ลำบากแล้วครับต้องรอ คนมีมีดเนี่ยเอามีดมาตัดเข็มขัดนิรภัย
ก่อนจะเอาตัวเขาออกมาครับไปฟังคุณหอมหวานที่ให้การช่วยเหลือคนเจ็บครับ
แล้วผู้ชายกับผู้หญิงเขาอยู่ในเครื่องแต่ไม่รู้ว่าเป็นผู้หญิงผู้ชายหรอก
หายใจไม่ออกอะ ความที่ว่าเรากลัวเครื่องระเบิดด้วยนะ
แล้วก็กลัวคนตายด้วยก็เลยโดดลงไปไปจับขา
เอาทางนี้ขาเราก็เปลี่ยนทางมาทางหัวเออเจอผู้หญิงงัดหัวขึ้น
งัดหัวขึ้นก่อนแต่พี่ผู้ชายน่ะเรากว่าคนจะมานะพี่เนอ
ทางมันลำบาก แล้วก็ ช่วยเต็มที่แล้วได้แค่นี้ได้แค่ผู้หญิง ช่วยเต็มที่แล้ว
มีครูการบินอีกท่านหนึ่งที่ให้ข้อมูลมาว่าเครื่องบินลำนี้ครับ
ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าทำไมมาร่อนตรงจุดนี้ได้
คาดว่าเครื่องยนต์อาจจะขัดข้องครับเดี๋ยวต้องรอเจ้าหน้าที่ตรวจสอบอย่างละเอียด
เนี่ยโอ้คุณแล้วเห็นสภาพของเครื่องบินคือเครื่องบินเนี่ยนะคะ
ก็จมลงไปในน้ำเกินครึ่งลำแล้วค่ะ ด้านบน ครับ
ทีนี้เขาบอกว่ามันมีน้ำมันเนี่ยน้ำมันจากเครื่องบินรั่วไหลด้วย
เจ้าหน้าที่เขาก็ต้องกันพื้นที่ตรงนี้เอาไว้ด้วยนะคะ
ใช่ครับแล้วตอนนี้เนี่ยคนเจ็บหนึ่งคนก็คือนางสาวแสง
ตอนนี้ก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเดี๋ยวเจ้าหน้าที่อาจจะต้องรอสอบปากคำเธอด้วยนะครับว่า
ณวินาทีเกิดเหตุเนี่ยเกิดอะไรขัดข้องขึ้นบนเครื่องนะครับ